ก่อนหน้านี้นะครับจับตาเตือนภัยได้พยากรคาดการณ์ในเบื้องต้นว่า
แม้ว่าจะมีอากาศเริ่มหนาวเย็นหลายพื้นที่แต่ว่าจะมีฝนมาขั้น
บางช่วงบางจังหวัดนะครับซึ่งกรุงเทพมหานครนี้ก็เจอแล้วเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้เองแถววิภาวดีเองก็ฝนตกด้วยนะครับ
แต่หลังจากฝนผ่านพ้นไปเบาบางลงไปแล้วเนี่ยหนาวคราวนี้จะหนาวมากยิ่งขึ้น
รับรองว่าสุขภาพร่างกายต้องรักษาดูแลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเหตุผลอะไรที่ฝนเบาบางลง
แล้วทำให้หนาวมากยิ่งขึ้นในช่วงจับตาเตือนภัยครับ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับใกล้จะถึงวันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วนะครับ
แน่นอนหลายคนวางแผนไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้ได้สัมผัสลมหนาวกันอย่างแน่นอน
ส่วนใครไปใต้ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีครับ
จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขนาดนี้ครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้น
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ยังปรากฏเห็นเป็นภาพกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับ
ก่อตัวในบริเวณพื้นที่แถวกัมพูชาเวียดนามกลุ่มเมฆเหล่านี้เอง
ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
ล่าสุดตอนนี้มีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องลงสู่บริเวณอ่าวไทย
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ก็จะลงไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
นั่นก็หมายความว่าบริเวณดังกล่าวหลังจากนี้ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับที่สำคัญเรื่องของมรสุมฤดูหนาว
ว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มีผลแน่นอนนะครับนอกจากจะทำให้เกิดฝนตกชุกในพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้
เรื่องของคลื่นลมก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังครับเพราะว่ามีการเตือนนะครับว่า
ในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ สิบแปด นั้นคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรในฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ยังไงใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็ก
ถ้าหากจะออกจากฝั่งควรที่จะงดออกก่อนในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
นี่คือสถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็คาดการณ์ว่า
หลังจากนี้ได้เย็นฉ่ำใจแน่นอนเพราะว่ามวลอากาศเย็นค่อยแผลลงมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แผลลงมาในครั้งนี้จะแผ่ยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปด
แน่นอนช่วงเรียกเวลานี้เองก็มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้นสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนกันก่อนนะครับภาคเหนือ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับภาคเหนือ สิบหกถึงยี่สิบ นี้อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ
ดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
ใครไปในระยะนี้ก็มีโอกาสเจอน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนภาคอีสานครับ สิบห้าถึงสิบแปด อากาศจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
อุ่นขึ้นเล็กน้อยครับ หนึ่งถึงสาม องศา
ส่วนภาคกลางครับ สิบหกถึงสิบแปด นี้เย็นลงประมาณ สองถึงสาม นะครับ
ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบ อุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง
เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ที่จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสในช่วง สิบหกถึงสิบแปด

เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฝนฟ้าขนองลดลงเหลือร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครจะไปเหนือก็พยายามสวมเครื่องนุ่งห่มที่ให้ความอบอุ่นกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่อากาศหนาวจัดเลยทีเดียว
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ